ข่าวดีๆข่าวนี้ค่ะทางไทยรัฐทีวีนะคะ
มีรายการพิเศษค่ะชื่อว่า
บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดิ์นะคะ
รายการนี้ค่ะนอกจากจะมีนักร้องคุณภาพมากมาย
สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะร้องเพลงบทเพลงพระราชนิพนธ์แล้วค่ะ
ก็ยังมีอีกสองศิลปินมาโชว์ศิลปะด้วยนะคะคุณคะ
เป็นลายเส้นการ์ตูนคุ้นตาที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
เป็นผลงานการรังสรรค์จากฝีมือคุณชัยราชวัฒน์
คอลัมนิสต์นักวาดการ์ตูนชื่อดังแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ซึ่งจะถูกนำไปแสดงผ่านวิดีโอวอลนะคะ
ประกอบบทเพลงพระราชนิพลที่เหล่าศิลปินนักร้องคุณภาพนั้น
อัญเชิญมาขับร้องในรายการพิเศษ บันทึกการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
ที่สถานีไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็ชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
หรือว่า ซี ยู แบน ร่วมกันจัดทำขึ้นมาค่ะ

ยังมีศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะวาดทราย
ชื่อดังอย่างคุณก้องเกียจกองจันดี
มาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วย
แล้วก็น้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าด้วยค่ะ
ผ่านการวาดทรายประกอบบทเพลงพระราชนิพนธ์
ลมหนาว สายลม สายฝนด้วยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็เป็นเป็นการถวายอาลัยของท่านด้วยนะครับ
ซึ่งมันเป็นการวาดภาพตามเรื่องราวตามเนื้อเพลงนะครับ
ผมก็จะฟังเพลงพระราชนิพนธ์เพลง อารมณ์หนาวสายลมแล้วก็เพลงสายฝน
มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ

เพราะว่าผมทำเรื่องของของท่านพระองค์มานานแล้วก็
แต่นี่เป็นครั้งที่ สะเทือนใจมากที่สุดแล้วครับ
เพราะว่าไม่เราเคยวาดแต่ท่านตอนที่ท่านยังอยู่กับเรา
แต่ว่าตอนนี้ท่านก็จากไปแล้วครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมนะครับผลงานแล้วก็ทางรายการของทีวีนะครับ
แล้วก็เพราะว่าเรามีบางอย่างที่มันมีพลังที่อยู่ในใจเรา
เราก็อยากจะออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ระลึกถึงท่านด้วยกัน